ปิดท้ายกันที่ความพร้อมนะครับของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ล่าสุดธรรมศาสตร์นั้นก็ได้นักเตะสามสิบคนที่จะลงสู้กับจุฬาแล้วนะครับ
มีการประกาศรายชื่อกันออกมาแล้วก็เน้นย้ำเฉพาะดาวดังนะครับ
ที่มากันแน่นะครับสามนักเตะเมืองทองทั้งสหรัฐอยู่เย็น
อดีศักดรายสอนและอดิษรพรมรักนะครับ
ขณะที่อาทิตย์ดาวสว่างจากเชียงรายก็อยู่ในขุนพลชุดนี้ด้วย
เช่นเดียวกับชรินแซ่เอี๊ยะศิวกรเปรียตระกูลและยศวรรษมนทานะครับ
ทางฝั่งของจุฬาครับก็จะขาด สามถึงสี่ ตำแหน่งนะครับ
ตัวหลักเลยครับเพราะว่ามีการแจ้งข่าวมาทั้งพรรษาเหวิบูรณ
นรบดินวิรวัฒโนดมปกกล้าอนันต์รวมถึงอนาวินจูจีน
บาดเจ็บในช่วงเก็บตัวกับสโมสรในช่วงปรีซีซั่น

กองหลังเนี่ยมีทางกรวิทนามพิเศษอยู่แล้ว
กลางก็ยังมีพีรดลฉ่ำรัศมีและธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
บัญชาการเกมก็ไม่ได้เป็นรองอยู่แล้วนะครับ
สู้กันด้วยหัวจิตหัวใจเต็มร้อยนะครับ

ย้ำอีกครั้งรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ในวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเลยครับ
และวันอาทิตย์ต่อเนื่องนะครับ
โค้กครับครั้งที่ยี่สิบนัดชิงชนะเลิศครับ
เมืองทองแชมป์เก่าเจอกับบุรีรัมยูเนเต็ดโคจรมาพบกัน
ปีที่สามติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งสองปีหลังเมืองทองเป็นแชมป์
ก็ติดตามการถ่ายสดได้นะครับวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ